ไปดูความคืบหน้าการจับกลุ่มคลินิกเถื่อน
พร้อมกับอดีตพระเอกชื่อดังที่อ้างตัวว่าเป็นทันตแพทย์นะครับ
วันนี้ทนายความเตรียมยื่นเรื่องขอประกันตัว
พร้อมกับยืนยันว่าอดีตพระเอกคนนี้เรียนจบทันตกรรมมาจริง
แต่ว่าจบจากต่างประเทศที่ฟิลิปปินส์
ส่วนคลินิกที่ถูกจับไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ
เพราะว่าเขาเตรียมจะยื่นเรื่องขอเปิดคลินิกใหม่
นิกที่ถูกจับกลุ่มนั้นเป็นเรื่องของคลินิกเก่าที่เคยเปิดทิ้งค้างเอาไว้

ศักดิ์ศรีความความเป็นตัวของเขาก็คือเขาก็เป็นทันตแพทย์
แต่เพียงแต่ว่าเขาจบที่ประเทศฟิลิปปินส์
และช่วงระหว่างนี้กำลังขออนุญาตกับแพทยสภานะครับ
ที่มีข่าวกล่าวหาว่า
ทางตัวความผมเนี่ย
ไปเปิดตัวว่าประกาศตัวว่าเป็นทันตกรรมรักษาคน
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่เป็นความจริงครับ
นายเสกสรรเสนาชูทนายความของนายคณินบัตยาหรือคุณคณิน
อดีตพระเอกชื่อดังยืนยันต่อสื่อมวลชนว่าคุณคณินไม่เคยระบุว่า
เรียนจบด้านทันตกรรมจากมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตและไม่ได้เป็นเจ้าของคลินิกที่ตำรวจเข้าตรวจค้น
แต่เรียนจบด้านทันตกรรม จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศฟิลิปปินส์และเป็นทันตแพทย์ในคลินิกดังกล่าว
แต่ยังไม่ได้รักษาหรือทำฟันให้ลูกค้ารายใด เนื่องจากอยู่ระหว่างการขอใบประกอบโรคศิลป์จากแพทยสภา
โดยคลินิกเป็นของญาติเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เดิมทีเป็นสหคลินิก คือมีทั้งแพทย์และทันตกรรมจนถึงปี สองพันห้า
ได้ยื่นเอกสารเพื่อขอเปลี่ยนจากสหคลินิกเป็นคลินิก โดยจะขอรักษาด้านทันตกรรมอย่างเดียว
ซึ่งทางแพทยศภาได้แจ้งให้ยื่นเรื่องใหม่เนื่องจากไม่สามารถยกเลิกอย่างใดอย่างหนึ่งได้
จึงยื่นเรื่องกลับไปใหม่และบังเอิญว่าเจ้าของคลินิกไม่ใช่เจ้าของอาคารที่ตั้ง
จึงต้องยื่นเอกสารหลายรอบและอยู่ระหว่างการตรวจสอบของกระทรวงสาธารณสุข
ส่วนอุปกรณ์และยาที่ตำรวจตรวจพบก็เป็นของเก่าและมีการนำเข้ามาเพื่อเตรียมความพร้อมประกอบกิจการทันที
ที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข และขอยืนยันอีกครั้งว่าคุณคณินเรียนจบด้านทันตกรรมจริง
คดีนี้ศูนย์ปราบปรามอัธยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับการร้องเรียนและแจ้งเบาะแสว่า
อีกทั้งยังมีบุคคลอ้างตัวว่าเป็นทันตแพทย์ลักลอบเปิดคลินิกทันตกรรมโดยผิดกฎหมาย
จึงสั่งตำรวจเข้าตรวจสอบปรากฏว่าสหคลินิกแห่งนี้
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นริมถนนพะหนโยธิน
แขวงจันเกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
เป็นคลินิกที่เปิดดำเนินการโดยผิดกฎหมายจริง
จากนั้นตำรวจทราบว่านายคณินได้รักษาให้กับประชาชนทั่วไป
ณคลินิกดังกล่าวโดยไม่ได้เป็นทันตแพทย์
สถานพยาบาลไม่ปรากฏว่าได้รับอนุญาตให้ดำเนินการสถานพยาบาล
โดยได้ตรวจสอบกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วพบว่า
ใบอนุญาตให้ดำเนินการสถานพยาบาลของคลินิกแห่งนี้
หมดอายุตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ตำรวจจึงอนุมัติหมายจับนายคณินพร้อมเข้าตรวจค้น
หลังตรวจสอบพบว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสี่ ประกอบมาตรา ห้าสิบเจ็ด
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
และพระราชบัญญัติวิชาชีพทันตกรรม ปี สองพันห้า
มาตรา ยี่สิบแปด มาตรา ห้าสิบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท
ขณะเดียวกันในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
พนักงานสอบสวนสนพหลโยธินจะนำตัวคุณคณินไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษก
ส่วนทางญาติเตรียมนำหลักทรัพย์เป็นเงินสดสองแสนบาท
เพื่อยื่นขอประกันตัวเนื่องจากในชั้นพนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน